ตกลงเมื่อกี้ตรวจ
ตกลงท้องไหมหรือว่ายังไง

แต่ว่าค่ะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องคุณแพมพูดแล้วกันค่ะ

คือมีการโทรไปหาทางบ้านของอดีตแฟนของพี่นาเดียนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งเรื่องนี้แล้วล่ะค่ะแต่ว่า
แจ้งเรื่องท้องอ๋อตอนคุณเลิกกันเขาไม่รู้ว่าคุณท้อง
ใช่เขาไม่รู้เพราะว่าเราก็เพิ่งรู้ค่ะ

เอาเพิ่งรู้อะไรก็ไปโรงพยาบาลมา
ไม่ค่ะคือ วันนั้นน็อกแล้วเข้าโรงพยาบาลค่ะ

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไปโรงพยาบาลส่งถึงโรงพยาบาลเนี่ย

พอตรวจมาเนี่ยที่โรงพยาบาล

พอท้องปุ๊บเนี่ยเราก็คิดไม่เป็นไรลูกเรา
สัปดาห์ อ่าสิบสัปดาห์ในใบเราขอแพทย์มาหมดทุกอย่าง

มันก็คือท้องแต่ว่ามันเป็นเรื่องให้พูดดีกว่าค่ะ

แต่ไม่ให้ดูผล คือมันเป็นเรื่องทาง
ยืนยันว่าตรวจแล้วตรวจเองในห้องน้ำ

เพราะว่าไม่ว่าทุกคน

แล้วมานั่งอยู่ตรงนี้ไม่เคยออกที่ไหนมาก่อนเลยแล้ว

สาบานว่าพูดจริงยืนยันว่าพูดความจริง
ค่ะถ้าคุณภาคภูมิจะถามอะไร

เขาบอกนะ ที่ว่าวันนั้นเขามานั่งรายการ เขาบอกใช่ไหม เขาอะเขาบอกกับใคร

โมคุณอะไรเนี่ยเขาวันนั้นเขามานั่งเขาบอกว่าเดิน
ผ่านเดียเนี่ยเหม็นเหม็นมากเลยอะ
ถ้าอย่างนั้นเดียคงคงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคน

เดียจะบอกว่าทำไมกล่าวหาเดียได้ขนาดนั้น

ไม่คืนวัด เดี๋ยวมีหลักฐานทุกอย่างเลยค่ะมีหลักฐานแชทการคุยด้วยว่าโอนมาเท่าไหร่
หรือแบบไหนแล้วเดียใส่ซองถวายไปเท่าไหร่แบบไหน
คือเดียมีหลักฐานหมดถ้าใครมั่นใจว่าให้เงินเดียมา
เหมือนที่โยมอุปถาคอีกคนนึงพูดว่ารับมาสองแสนกว่า
ปรากฏตัวเอาหลักฐานมาเอามาชี้แจงแล้วมาฟ้องเอาผิดเดียได้เลย
คุณปีเตอร์เขาบอกเนี่ยคุณเขาใส่ซองให้คุณทำไมมันเหลือแต่ซองเปล่า

ไม่ได้ทิ้งค่ะเรานอนอยู่ห้องนี้อ่าซองที่พ่อข่าวแม่ขาวใส่มาร้อยสองร้อย
เรารวมซองเสร็จได้หมื่นหมื่นกว่าบาท เราก็ไปถวายครูบาตอนที่เราขึ้นไปปฏิบัติอืม อ่า
เราก็บอกว่าเนี่ยค่ะเป็นการถวายมันมันเป็นการผิดเหรอคะ
ที่ทุกคนเขาไว้ใจแล้วก็เดินมาหา ยืนยันว่าแกะเงินจากซองแล้วถวายวัดหมดแล้ว
ใช่ค่ะมีหลักฐานด้วยถวายไปเท่าไหร่ก็มีหลักฐาน
เปิดกล้องดูได้นะคะที่วัด ทำไมไม่ให้เขาบริจาคอะไรเข้าบัญชีวัดไปเลย
ต้องมาเข้าต้องมาเข้าบัญชีตัว คืออย่างนี้ค่ะจริงจริงอะแอร์เนี่ยค่ะ
ในกลุ่มเนี่ยค่ะตั้งใจที่จะแบบบริจาคให้วัดจริงจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วพอเวลาเราขึ้นปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะครูบาเขาก็จะแบบเอ่ยชื่นชมเราบ้าง
หรืออะไรบ้างแล้วทุกคนเขาก็เห็นว่าเฮ้ย น้องเดียแม่เดียช่วยนะสองร้อย
แต่เราบอกให้ทุกคนเขียนชื่อมาหมดนะคะแล้วเราก็ใส่ซอง
ยืนยันว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันไม่เคยหลอกใคร

แต่มันทำไมชีวิตเราถึงมันมีแต่เรื่องลงทุนแล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้นตลอดเวลา
จริงถามก่อนเดียมีปัญหาอะไรกับน้องโมคะ

ก่อนหน้านี้เดียกับน้องโมคือปกติก่อนวันที่จะเกิดข่าวเดียไปทานข้าวกับน้องโมที่ร้านอาหารอยู่เลย
อ้าว หมดเวลาจริงเอาเป็นว่าวันนี้ได้ฟังในมุมของคุณเดีย

อ๋อจริงยื่นฟ้องไปแล้ว ก็มีบ้างที่พี่เดียเขาทำไปแล้วค่ะ
ฟ้องไปแล้วหกคนค่ะฟ้องแล้วแล้วก็ตอนนี้กำลังรวมเอกสารอยู่ก็คือทั้งหมดฟ้องสิบสองคน
เอาละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ของโมก็ไปว่ากันที่สพนเสือ

เพราะเรื่องนี้มันอยู่ในชั้นศาลเราเลยเราไม่สามารถเปิดเอกสารได้ทุกอย่างพี่เข้าใจนะ
สุดท้ายยังไงมันก็ไปจบที่ศาลอยู่ดีถ้าตกลงกันที่โรงพักไม่ได้

คุณทั้งสองท่านนะฮะขอบคุณคุณเดียขอบคุณ ทนายแพมฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองครับ ค่ะขอบคุณค่ะ